คุณผู้ชมครับพาไปที่บุรีรำค่ะบ้านหลังนี้ไฟไหม้
แต่ต้นเหตุของไฟไหม้ก็คือลูกชายเจ้าของบ้านเอาน้ำมันมาราดและจุดไฟเผาบ้านค่ะ
เขาบอกว่าก็ไม่พอใจอะช่างที่จะมาทำบ้านอะ
บอกให้สั่งของมาแต่ไม่ยอมเข้ามาทำ เอาแล้วยังไง
ว่าบ้านนี้จะขึ้นบ้านใหม่ก่อนสงกรานมันไม่ทันแน่เลยโมโหไม่รู้จะทำยังไง
เอาน้ำมันมาลาดจุดไฟเผาเลยค่ะ เผาเลย
สุดท้ายโดนจับนะคะสภาพลูกชายที่เผาบ้านก็คือเมาอะ
ตัวเองก็โดนไฟลวกที่ขาด้วยนะคะนายกิติศักดิ์หรือในต้นอายุสามสิบหก
เป็นลูกชายเจ้าของบ้านบ้านอยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำค่ะ
นี่นะคะเจ้าหน้าที่ก็ไปควบคุมตัว โอ้โหดูสิ
นักข่าวของเราได้คุยกับคุณแม่ค่ะคุณแม่ยวนอายุหกสิบสาม
แม่บอกว่าตอนเช้าลูกดื่มเหล้าแล้วลูกก็พูดว่า
วันนี้วันดีเลิกดีจะเผาบ้าน อื้อฮือ
แม่บอกแม่เชื่อว่าลูกทำแน่วิ่งไปตามสามี
ให้มาดูหน่อยไม่ทัน ไฟไหม้ไปแล้วค่ะ ครับ
นี่นะคะส่วนตัวคนก่อเหตุก็ยอมรับว่าเผาบ้านตัวเองจริง
จะขึ้นบ้านใหม่ก่อนสงกรานแต่มันไม่ทันแน่

เบนซินแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ด เบนซินแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า

ตัวเองก็โดนไฟลวกที่ขาเนอะ

ไฟเลยลวกขาสองข้างเขาด้วย
ก็แค่เมาเหล้า ก็ถูกแจ้งข้อหาเมาแล้วก็ก่อเหตุวุ่นวายอะค่ะครับ
ไม่โดนวางเพลิงเผาทรัพย์บอกว่าเป็นบ้านของตัวเอง